อบตมหาสนุกอาทิตย์นี้
พบกับนักแสดงมาสกวนชวนหา

กับมุกแสบแบบนี้

ภารกิจพิชิตเงิน สามหมื่น บาท

หรือหวานเวอร์แบบนี้

กับรายการอบตมหาสนุก
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะ